เมื่อวันก่อนนะคะเห็นรูปแว๊บสไลด์มือถือขึ้นมาแล้วแบบ
อย่างนี้เลยนะเพราะอะไรเจอแดนวรเวทแล้วก็แพตตี้สุมาลิน
เอ้านั่นเห็นไหมรูปข้างหลังทำไมเหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับ
สงสัยเอาจะแต่งแล้วเหรอนี่เขาแอบไปถ่ายอะไรกันยังไงเมื่อไหร่
เราก็สงสัยเฮ้ยจะแต่งแล้วเหรอหรือยังไงนะคะเอาไม่ใช่จ้าก็เป็นการทำงานร่วมกันนะคะ
แต่ว่าออร่าดูสิคะเจ้าสาวพุ่งปรี๊ดเลยนะคะสำหรับแพตตี้เองนะคะ
ล่าสุดค่ะหนุ่มแดนค่ะเขาออกมาบอกแล้วนะคะว่าขอเวลาสามปีแต่งแน่ๆจ้า
ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ลองถ่ายอะไรที่มันดูแบบ มีความเป็น จะเหมือนจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
คือผมแค่ตื่นเต้นกับเวลาเห็นเขาแต่งเปลี่ยนแบบหลายชุดอะไรอย่างนี้
เราก็จะแค่บอกว่าชุดนี้สวยว่าเฮ้ยชุดนี้ดูดีชุดนี้อะไรอย่างนี้ครับ

ถ้าด้วยระยะเวลาผมคิดว่ามันควรจะใกล้แล้วล่ะ แต่ว่าก็ต้องบอกตรงๆว่ายังไม่ได้วางอะไรเลย

ถ่ายแบบนะคะ เออนะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้แต่ง แล้วจะเถียงทำไมก็ไม่รู้